อุ้ยเพลงจบเร็วจังเลย

ตอนนี้คุณอยู่ท่ามกลางสาธารณชนอีกครั้งหนึ่งก็ใช้โอกาสนี้ให้เต็มที่

ความไม่ชัดบางทีมันเป็นสไตล์ แต่บางทีมันเป็นความไม่ชัด
วันนี้ขอเลือกเพลง จากนักร้องหญิงแล้วกันนะครับ
ผมเลือกเพลงหรือฉันคิดไปเองของน้องส้มมารีครับ

ครับเพลงหรือฉันคิดไปเอง release ในปี
คะแนนข้ามรุ่น สามสิบเจ็ด คะแนน
ที่เหลืออยู่ที่การร้องครับจะถึงสองร้อยขึ้นไปหรือเปล่า

ไม่มีใครเข้ามาสักที แต่ชีวิตก็ยังเดินต่อไป
จนเธอเข้ามาอยู่ในหัวใจ แต่งเรื่องราวเติมสิ่งที่หายไป
ให้ชีวิตมีความหมายแต่สุดท้ายแล้วเธอมาบอกกับฉัน
ว่าเธอแค่หยอกไม่มีอะไร
เธอไปก็ขอให้หยุดไว้
เป็นเพียงแค่คนคุ้นเค
ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก
คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองเท่านั้น
เธอไม่เคยเอ่ยคำว่ารักกัน
มีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว
ที่อยู่กับฉันใช้เวลาด้วยกัน
นั่นเพียงฉันแค่คิดไปเองใช่ไหม
หนาวที่เธอกอดอุ่นไอที่ได้
บอกฉันที่ว่าจริงหรือฉันคิดไปเอง
อยู่คนเดียวอย่างเคยก็ดี
ไม่น่าเอาใจไปให้ใครเขาย่ำยี
เจ็บคราวนี้จำฉันตาย
อุตส่าห์เทใจว่าเธอนั้นใช่

ที่จะฝากไว้ทั้งใจ
ก็ได้แต่ใครเพียงเท่านั้น
แต่สุดท้ายแล้วเธอมาบอกกับฉันว่าเธอยังยอม
ไม่มีอะไรเกินกว่าคนทั่วไป
เป็นเพียงแค่คนคุ้นเคย
ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก
คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองเท่านั้น
เธอไม่เคยเอ่ยค
ว่ารักกันมีแต่ฉันที่คิดไปฝ่ายเดียว
ที่อยู่กับฉันใช้เวลาด้วยกัน
นั่นเพียงฉันแค่คิดไปเองใช่ไหม
ดาวที่เธอกอดอุ่นไอที่ได้
บอกฉันทีว่าจริง
หรือฉันคิดไปเอง
หรือฉันคิดไปเอง โอ้
ที่ดูคล้ายคล้ายว่าเธอนั้นรัก
คงเป็นเพราะฉันคิดไปเองทั้งนั้น
เธอไม่เคยเอ่ย
ว่ารักกันอย่าฉันให้คิดไปฝ่ายเดียว
ที่อยู่กับฉันใช้เวลาด้วยกัน
นั่นเพียงฉันแค่คิดไปเองใช่ไหม
แล้วที่เธอกอดจูบนั้นที่ได้
บอกฉันทีว่าจริง
หรือฉันคิดไปเอง
บอกฉันทีว่าจริง
หรือฉัน คิดไปเอง สำหรับ
ไม่ไปลุ้นกัน ผ่านครับ ขอบคุณครับ